ตอนนี้ถ้าดูในหน้า เฟซบุ๊ก ก็จะเต็มไปด้วยสถานที่ท่องเที่ยวของญี่ปุ่นนะครับ
ของคนที่รู้จักที่ตอนนี้เดินทางไปญี่ปุ่นกันเป็นจำนวนมาก
ในช่วงเทศกาลหยุดยาวแบบนี้
ญี่ปุ่นมีสถานที่ท่องเที่ยวที่หลากหลายนะครับ

ซึ่งอยู่ห่างจากกรุงโตเกียวเพียง สาม ชั่วโมง
ก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีสถานที่ท่องเที่ยว

ไม่แพ้กับจังหวัดอื่นของญี่ปุ่น
ไปติดตามความงามกับคุณอัญชลีสิริมั่วครับ
เมืองคุซาซึจังหวัดกุลมะประเทศญี่ปุ่น
ตั้งอยู่ในหุบเขาเป็นเมืองเล็กที่อยู่ห่างจากโตเกียวไม่มากนัก
ใช้เวลาเดินทางเพียง สาม ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ
มาถึงที่นี่แล้วอันดับแรกแนะนำให้ไปเปลี่ยนชุดเป็นยูกะตะ

ค่าเช่าก็อยู่ที่ประมาณ สองพัน เยน
หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หกร้อย บาทค่ะ
เปลี่ยนชุดเรียบร้อยก็ถึงเวลาเดินชมเมืองสวย

ที่ยังคงมีหลงเหลือให้ได้ตื่นตาตื่นใจ
จนถึงเดือนเมษายนนี้ค่ะ
เดินมาอีกหน่อยก็จะเจอกับบ่อน้ำผู้ร้อนธรรมชาติ

ควันลอยคลุ้งเพราะอุณหภูมิน้ำร้อนถึง เก้าสิบห้า องศาเซลเซียส

และจุดไฮไลท์นะคะของแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของคุซาสึ
ก็คือที่นี่นั่นเองค่ะ เป็นบ่อน้ำพุร้อนนะคะ
ที่ถือว่ามีคุณภาพดีติดหนึ่งในสามของประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ
น้ำพุร้อนที่นี่มีจุดเด่นตรงที่น้ำมีค่าความเป็นกรดอยู่ที่ประมาณ สองจุดหนึ่ง
จึงช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่สะสมอยู่ตามร่างกายได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
นักท่องเที่ยวจึงนิยมแช่เท้าหรือมือได้แบบสบาย
ท่ามกลางอุณหภูมิ หนึ่ง องศาเซลเซียส
ขนาดรอยน้ำค้างยังแข็งเป็นรูปหยดน้ำแบบนี้อยู่เลยค่ะ

ที่นี่ยังมีกิจกรรมพิธีกวนน้ำผู้ร้อนแบบโบราณ
สมัยนั้นต้องใช้แรงงานคนในการกวนน้ำก่อนส่งไปยังที่ต่าง
เพื่อใช้ในการแช่ออนเซ็นหรืออาบเพื่อสุขภาพต่อไป
ระหว่างที่กวนก็ร้องลำทำเพลงคลึกคลื้นแปลกตาดีค่ะ
เดินทางออกมาจากเมืองคุซาสึประมาณ สิบห้า นาทีเท่านั้น
มาถึงแล้วค่ะลานสกีเนินเขาที่มีหิมะคลุมหนา
ระยะทางยาวประมาณ แปด กิโลเมตร
มาถึงที่นี่ต้องหาเรื่องเล่น
แต่มนุษย์เมืองร้อนอย่างเราเล่นสกีไม่เป็น
ก็จัดกระดานลื่นไปก่อน สนุกไปอีก แบบค่ะ โอเค
ปัจจุบันจังหวัดกุลมะเริ่มมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวมากขึ้น
เพราะการเดินทางสะดวกและราคาไม่แพง

มีหลากหลายตกคืนละประมาณ หนึ่งพันถึงสองพัน บาทก็มีค่ะ
นิยมไปเพราะว่ามันจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวซึ่งแปลกใหม่
เพราะคนไทยปัจจุบันนี้ก็ในเรื่องสุขภาพเหมือนกัน
ก็เห็นไหมครับว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยสุขภาพของเขาดี แล้วก็อายุยืน

ใช่ไหมครับก็เพราะนี่แหละเขาได้ไปอาบน้ำแร่
หนึ่งในนั้นนะครับแล้วก็ได้ทานอาหารเพื่อสุขภาพ
สำหรับเมืองคุซาสึจังหวัดกุนมะ
จะมีหิมะตั้งแต่เดือนธันวาคมถึงต้นเดือนเมษายน
แต่ด้วยสภาพทางภูมิศาสตร์เป็นเมืองท่ามกลางหุบเขา
ที่นี่จึงมีอากาศดีตลอดทั้งปี
หรือจะเป็นอาหารก็มักเป็นเมนูพื้นเมือง
แต่ดูอลังการนะคะทั้งปลาดิบสด

เสน่ห์ของที่นี่จึงไม่แพ้จังหวัดยอดฮิตของแดนปลาดิบแน่นอนค่ะ
ลองหนีร้อนมาสัมผัสความสวยงามทางธรรมชาติที่นี่

อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน